ต่อเนื่องกันกับเรื่องของของกินใครที่ชอบกินหนังปลากรอบทอดบ้าง
แต่หลายคนช่วงนี้ไม่ค่อยกล้ากินเพราะมีข่าวลืนเหลือเกิน

มันใช่หนังตัวเงินตัวทองมาทอดให้กินหรือเปล่า
เชฟท่านหนึ่งก็เลยไปขุดคุยภาพแล้วทดสอบทดลองว่า
เอ๊ะถ้าเกิดเอาหนังตัวเงินตัวทองไปทอดกับหนังปลาไปทอดมันมีความแตกต่างความเหมือนอย่างไร
ถึงแม้หนังมันจะสีแบบดำเหมือมเหมือนกันก็ตามที

แต่การทดสอบมันเห็นความแตกต่างคุณผู้ชมเรื่องนี้หลายคนก็ทำให้หลายคนไม่ค่อยกล้าทานช่วงนี้นะ

ว่ามันใช่ป่าหรือมันอะไรกันแน่

สังเกตดูนะเขาบอกว่าหนังของแลนด์เนี่ยมันจะหนากว่าปลาเยอะมาก
นะฮะขนาดตัวเล็กแล้วมันก็ยังหนากว่านะซึ่งส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเคยลองเอาไปตากแห้งแล้วมาทอดดู
มันค่อนข้างที่จะพองแล้วก็ฟูแล้วก็เป็นไตอยู่ข้างใน
ซึ่งจะเห็นว่ามันต่างจากหนังปลามันจะบางมากที่มีการทอดขายกันอยู่ตามตลาดทั่วไป
ดังนั้นเขาอยากจะให้คนทั่วไปไว้วางใจได้ว่าที่เรากินกันอยู่เนี่ยมันคือหนังปลาจริง
ไม่ใช่หนังตัวเงินตัวทองปนมาตามที่หลายคนกังวลเพราะความหนาความฟูมันต่างกันมากมันคนละเรื่องกันเลย
และย้ำนะครับว่านี่เป็นข้อมูลที่เอามานำเสนอให้เป็นวิทยาทานเท่านั้นเขาบอกว่าเขาสงสารคนทำธุรกิจหนังปลาทอดกรอบขายเพราะตอนนี้ได้รับผลกระทบจากข่าวนี้เป็นอย่างมากนะครับ
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าคือไม่สนับสนุนให้ล่ามหรือว่าไปหาไอ้ตัวแลนหรือว่าตัวเงินตัวทองมากินนะมันเป็นสัตว์กินซากลำพังตัวมันเองเนี่ยมันก็มีพยาธิไม่น้อยนะ
แล้วเขาก็มีการโพสต์ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าขอบคุณนะที่ทวงว่าแลนกับตัวเงินตัวทองมันต่างกันแต่ว่ามันอยู่ในวงเดียวกันในพันธุกรรมทางวิทยาศาสตร์อะเนาะ นะฮะที่เคยกินตัวแลนเนี่ยไอ้เคยกินเนี่ยคือแลนแลนมันอยู่บนต้นไม้แต่ ว่าไอ้ตัวเงินตัวทองเนี่ยคุณผู้ชมมันก็อยู่ในน้ำแต่ว่าตัวแลนมันตัวเล็กกว่าตัวเงินตัว ค่ะ อืม